คราวนี้เป็นช่างทาสีก็ขึ้นไปบนหลังคา
คุณจะไปทาสีแล้วปรากฏว่าไปเหยียบกระเบื้องแผ่นใส
แล้วทะลุลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับช่างทาสีวัยห้าสิบหกปีค่ะ
ซึ่งนี่คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นนาทีชีวิต
ขณะที่ในพุทธกลิ่นชูอายุห้าสิบหกปี
ชาวอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีเนี่ยตกลงมาแบบนี้นะคะ

ซึ่งอยู่ในตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ทีนี้ตำรวจโรงพักบ้านโป่งพอได้รับแจ้งเหตุแล้ว
ก็ไปรีบไปถึงที่โรงเรียนแห่งนี้เลย
ไปพร้อมกับมูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรี
ในจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลยแหละค่ะ
มันเป็นทางเดินระหว่างอาคารเรียน
ก็พบร่างของนายพุทธนอนเลือดไหลออกปากออกจมูกนะคะ
เพราะว่าตกมาจากหลังคาสูงประมาณสักห้าเมตร
แล้วก็มีเศษกระเบื้องเมื่อกี้แตกกระจายเต็มไปหมดเลย
จากการสอบสวนค่ะก็ทราบว่าผู้ตายเป็นช่างทาสี
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขึ้นมาทาสีที่หลังคาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลย
แล้วตอนนั้นนะคะระหว่างที่เหยียบกระเบื้องหลังคา
คุณผู้ชมเห็นจุดตรงที่มันทะลุลงมาตรงนี้ไหม

คือพอเขาไปเหยียบกระเบื้องใสเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแรง
ไม่ได้แข็งแรงมั่นคงเท่ากระเบื้องอื่นไงคะ
มันก็เลยตกลงมาทะลุลงมาค่ะ
แล้วตัวเนี่ยกระแทกพื้นศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนที่จะส่งมอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป